เพราะว่าโสดแล้วเราก็ต้องสวยไว้

เหมือนกับคริสหอวัง
คุณผู้ชมค่ะที่เขาบอกประกาศว่าเขาไม่มีแฟนใช่ไหมคะ

คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กันแทบไม่ทันเลยค่ะ
ดูหน้าจอเองนะคะภาพนี้ว่าเซ็กซี่แล้ว
โอ้แม่คุณดิฉันไปเจอตัวจริงเดินพรมแดง

แถมงานละครเรื่องใหม่รากแก้วที่คริสหอวังนะคะ
ชันบทบาทกับคุณก้าวน้องก้าวเนี่ยค่ะ
เปิดเรื่องมาดูเด็ดเผ็ดร้อนมากในเรื่องเขาชอบกัน
ละครเรื่องต่อไปค่ะคริสเปยเลยนะคะว่าอยากร่วมงานกับซุปตาสองห้าศูนย์พี่เคนพี่แอนเนี่ยแหละค่ะเราไปชมลีลาดาราสาวเขาให้สัมภาษณ์กับผู้ประกาศ
ข่าวสาวแจ๊กกะรีนใครสวยใครโสดกว่ากันรับรองว่าเฮฮาแน่นอนจ้า
เป็นการแสดงที่แนบเนียนมาก
ฉันควรโดนยึดรางวัลทั้งหมดที่ฉันได้มาคืน
จริงเป็นชุดที่ซื้อมาเพื่อรอเวลาได้ใส่ที่วันที่มันถูกต้อง
นี่ก็ต้องพี่เคนพี่แอนไหมคะ
เขาคู่พระนางน่ารักมาก
แต่ก่อนไปขอให้คริสหมุนแบบโชว์แบบสับเลยค่ะ
๑๒๓แอคชั่น
อุ๊ยพี่คริสก็สวยนะแต่พอเจอพี่แจ๊คพี่สาวเราแล้วแล้ว

นี่เขาก็สวยกว่าอยู่ดี

ขอมือหน่อยค่ะ มิสแกรนด์
ทั้งสองท่านนี้ จะไม่ทนแล้ว สวยอยู่แล้ว